มีคุณยายท่านหนึ่งป่วยเป็นอัลไซเมอร์นะคะ

โอ้โหญาติพี่น้องก็ออกตามหากัน
สุดท้ายไปเจอแกนั่งแช่อยู่ในคลองคือ
น่าจะตกลงไปในคลองแล้วแช่อยู่แบบนั้นนานมากนะคะ

โอเคได้ได้เดี๋ยวช่วยพากลับบ้านนะ
กู้ภัยฉะเชิงเซาไปเจอ
นั่งอยู่ในคลองหลังบ้าน
ที่ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า

สภาพคืออิดโรยแล้วนะคะ
พอถามก็บอกว่าเพิ่งลงมา

แต่เหมือนกับว่าคงขึ้นมาเองไม่ได้อะค่ะ
มันก็เหมือนแกก็พยายามจะขึ้นมานะคะ
แต่คงขึ้นไปไม่ได้ก็เลยนั่งแช่อยู่ในน้ำแบบนั้น

ได้รับแจ้งจากลูกชายของนางปรานีนะคะ

แม่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์
ถือผ้าห่มแล้วหายออกไปจากบ้านไป
หายออกไปจากบ้านตั้งแต่ตีห้าเมื่อวานนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้ทั้งวันเขาออกตามหากันให้วุ่น
ทั้งญาติทั้งลูกออกตามหา
ตามท้องร่องตามสวนมะพร้าวไม่เจอ
ไปแจ้งความคนหายที่สพเมืองฉะเชิงเศร้า
และแจ้งกู้ภัยตอนสามทุ่มครึ่ง
นายนัทธริสเจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเซาบอกว่า

เดินหากันในความมืดสักยี่สิบนาที

ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาว่า

ถามกู้ภัยว่าเองมาหาใคร

สงสัยคนนี้แน่เลยที่หายตัวไปจากบ้าน

เพราะน่าจะแช่อยู่ในน้ำนานแล้วอะค่ะคุณผู้ชม
ซีดนิ้วเปื่อยแทบไม่มีแรง
ต้องรีบส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรค่ะ
ระหว่างที่กำลังเดินนะครับอยู่บริเวณร่องสวนนะครับ
ทางเจ้าที่กู้ภัยก็ต้องตกใจนะครับได้ยินเสียง
คุณป้าเนี่ยตะโกนถามว่า เอ็งมาหาใครนะครับ
กู้ภัยก็ตกกระใจกันหมดเลยเพราะตรงนั้นมืดมาก
ด้วยความที่ไม่มีแรงนะครับก็ไม่สามารถขึ้นได้ตัวเองนะครับ
แช่น้ำอยู่ครึ่งวันกว่าๆจนเนื้อตัวซีเซียว
สามีของนางปรานีค่ะนายปรีชาเจริญด้วยสิริอายุ
ก็พาทีมข่าวของเราเดินดูนะคะบอกว่าจุดเกิดเหตุจะมีร่องน้ำเล็กขวางอยู่
คาดว่านางปรานีแกคงจะมาเดินมืดนี่
กลางวันเป็นแบบนี้แต่เดินมืดก็เดินยากอยู่เหมือนกันนะคะ
อาจจะมองไม่เห็นก้าวไม่พ้นลื่นถลายลงคลองไป
และป่วยเป็นอัลไซเมอร์ด้วยค่ะเป็นอัลไซเมอร์มา สามสี่ ปีแล้วอะค่ะ
ปกติก็ไม่ได้เดินออกไปทางหลังบ้านมักจะออกจากบ้านทางหน้าบ้านอย่างเดียว
เพื่อนบ้านแถวนั้นบอกว่าก็ไม่แน่ใจว่าด้วยความที่แกเป็นอัลไซเมอร์นะคะ
แต่แกก็จะชอบเล่นเหมือนเล่นซ่อนหาอะไรอย่างนี้ชอบไปซ่อนตัวแล้วให้ตามหา
อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าแกอาจจะแบบอยากออกมาเล่นก็ได้
เมื่อวานตอนกลางวันหากันประมาณหลายรอบไหมที่หาไม่เจอ หลายรอบฮะ

ผ่านตรงนั้นก็ผ่าน ฮะแต่ไม่เจอ
แปลกนะครับ แปลกแปลกมาก
เป็นไปได้ไหมว่าตอนตอนจังหวะที่ผ่านแกอาจจะแบบหลับอยู่ในร่องนั้นแล้วไม่มีใครเห็น
ไม่หลับหรอกแต่ว่านิสัยของแกน่ะถ้าเจอคนรู้จักไปเนี่ยแกจะซุก
จะหมอบซุก เพราะแกเคยหนีไปบ่อย
ถ้าหาไม่เจอเมื่อคืนนี้น่าจะอีกเรื่อง
คุณหมออนุญาตให้นางปรานีกลับบ้านได้แล้วนะคะตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
คุณหมอบอกว่าก็อ่อนเพลียจากการแช่น้ำตากแดดหลายชั่วโมง
ก็ต้องให้ยาบำรุงมากินบำรุงร่างกายบำรุงสุขภาพ
แต่ก็ฝากญาติพี่น้องลูกหลานนะคะ
ก็ด้วยความที่แกอาจจะหลงลืมอะค่ะก็ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดหน่อย